คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคู่เป็นคู่รักที่ตอนนี้
เป็นไอดอลของใครหลายคนไปแล้วเพราะคู่นี้

นี่ฝ่ายชายก็แซ่บกวินดูวาน

ล่าสุดนี่วันเกิดของฝ่ายหญิง
หนุ่มกวินเขาจัดเซอร์ไพรส์ของขวัญเป็นกระเป๋ากระเป๋าแบนหรู

แต่ที่ตอบติดขัดแล้วก็ทำเอานักข่าวขำกันทั้งวง
เห็นจะเป็นการแซวเรื่องของขวัญที่ไม่ใช่สิ่งของนี่แหละค่ะ
แล้วจะเป็นเรื่องอะไรล่ะจ๊ะจะฮาขนาดไหนล่ะจ๊ะไปฟังกันเองละกันค่ะ

ก็มีอะไรผูกโบมาบ้าง

แล้วก็อยากทำงานก่อนแต่เขาก็ร่ำร้องอยากมี
เขาไม่ต้องตื้อเลยค่ะเขาถอดเสื้อหนูก็พร้อมแล้ว

แอนโทรมาแล้วเบาได้เบา
สรุปว่าเคล็ดลับมัดใจสามีของปุ้มปุ้ยคือ

ก็คือเธอก็ซื้อของขวัญให้สามีเหมือนกัน
เป็นนาฬิการูหราเออว่ากันไป